ช่วงเช้าแบบนี้คลื่นลมสงบเลยนะ
เหมาะมากเลยใครที่อยากจะมานอนชิลหรือว่าเล่นกีฬาทางน้ำต่างนะคะ
แต่หลายคนเป็นห่วงค่ะว่า
ฝนหลงฤดูหรือว่าฝนควบหนาวจะเกิดขึ้นไหม
ถ้าเกิดขึ้นไปเที่ยวไม่สนุกแน่นอนนะคะ
เอาบอกแบบนี้ละกันค่ะฝนควบหนาวเนี่ยถ้าดูจากแผนที่ตรงนี้นะช่วงเช้าๆมีอยู่บ้างนะคะ
แต่ไม่ได้เกิดในพื้นที่ที่เป็นชายหาดแบบนี้นะคะเกิดในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนค่ะ
จังหวัดอุตรดิตถ์พิษณุโลกและนครสวรรค์เช้าเช้านี่มีแล้วนะ แล้วหลังจากนั้นค่ะช่วงบ่ายๆมาแบบเต็ม
ภาคเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้นั่นไง ฝนมาเพราะฉะนั้นไปเที่ยวทะเลช่วงนี้ไปตั้งแต่เช้าเช้าปลอดภัยที่สุดสำหรับการชิลนะคะ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนยังคงเป็นตัวเดิมอยู่เลยค่ะลมฝ่ายตะวันออกมาแล้วพัดพาเอาความชื้นเข้าสู่ประเทศไทย
และยิ่งช่วงนี้ลมหนาวอ่อนกำลังลงค่ะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ก็เลยทำให้เกิดฝนขึ้นได้แบบนี้
คุณผู้ชมแล้วคลื่นล่ะตรวจสอบคลื่นกันหน่อยที่ดาวตัดสินใจมาเที่ยวก็เพราะว่าคลื่นลมสงบนี่แหละนะคะ
จะเห็นว่าทั้งฝั่งอันดามันและอ่าวไทยคลื่นลมสงบแต่ถ้าท่านเป็นชาวประมงจะออกเรือไปไกลจากฝั่งหน่อย
จะเห็นว่าเริ่มมีสีน้ำเงินเกิดขึ้นแล้วสีน้ำเงินนั้นแปลว่าพื้นที่นั้นมีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าหนึ่งเมตร
แต่ก็ถือว่าไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ค่ะ
ลมหนาว ลมหนาว ไหนอะหายไปไหนแล้ว หายไปสักพักค่ะขออนุญาตขออนุญาตไปทำธุระนะคะ
ลมหนาวจะเกิดขึ้นช่วงเช้าเท่านั้นในพื้นที่ยอดดอยของภาคเหนือ
ภาคอื่นไม่มีแล้วนะช่วงนี้อากาศหนาวนะคะ
ส่วนใครรอก็ต้องรอไปถึงช่วงประมาณวันเสาร์เดี๋ยวเขากลับมาอีกครั้ง
และหลังจากนั้นอากาศในประเทศไทยจะเป็นยังไง
ช่วงสายจนถึงช่วงบ่ายร้อนมากเลยค่ะเห็นไหมคะ
เป็นสีแดงหรือว่าเป็นสีส้มเข้มอุณหภูมิมากกว่า สามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ
แค่คิดก็ร้อนแล้วนะคะอุ้ยถ้าร้อนขนาดนี้ไปเที่ยวดีกว่าไหมคะ
เขาบอกว่าช่วงฤดูหนาวดอกไม้จะเบ่งบานในภาคเหนือ
ภาคใต้ก็มีจ้าที่พังงา

ดอกพลับพลึงทานค่ะที่จังหวัดพังงา
เป็นพืชประจำถิ่นของอำเภอคุระบุรีเลยนะเขาบอกว่าช่วงเวลานี้เบ่งบานสวยงามมาก
ใครที่ไปเที่ยวทานน้ำไหลพอไปถึงแล้ว
ดอกเขาจะเป็นลักษณะกลีบขาวแบบนี้เกิดขึ้นอยู่ในลำทานค่ะ
ลำทานนี้ชื่อว่าคลองตาเสมอยู่ที่บ้านทับช้างตำบลแม่นางขาว
เขาเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วนะใครที่อยากไปกางเต็นท์ดูน้ำเล่นน้ำ
แล้วไปดูดอกไม้นี่อย่างกลุ่มคนนี้ตื่นมาเช้าสัมผัสอากาศเย็น
ได้ดูดอกไม้ด้วยค่ะ พิษณุโลกบอกกลัวน้อยหน้าจังเลยน่ะ เข้าไปได้ลึกหน่อย
ที่บ้านฉันก็มีนะดอกไม้น่ะศิลาวารีโอ้โหชื่อเพราะมากเลยนะคะ
ศิลาวารีนี่เขาเกิดขึ้นอยู่แถวแถวโขดหินใต้น้ำอยู่ในคลองชมพูค่ะ
นักท่องเที่ยวช่วงนี้สายแคมปิ้งเหมือนเดิมเลย ไปชมวิวอยู่ริมธารแบบนี้
แล้วก็ได้ดูดอกไม้ศิลาวารี พูดอีกสักครั้ง ชื่ออาจจะฟังยากจำยาก
แต่เขาสวยจริงนะคะ ขึ้นเต็มไปหมดเลยช่วงนี้ช่วงฤดูหนาวนี่แหละค่ะ
เป็นความพิเศษที่คุณต้องไปเห็นค่ะ